เหล่านี้นะคะคือทรัพย์สินทั้งหมดสามรายการประกอบด้วย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีสมคบกันฟอกเงินจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับคดียาเสพติด
ถูกสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับรามยาเสพติดหรือว่าปปสอายัดไว้
แล้วก็นำออกมาขายท่อตลาดในงานขายท่อตลาดทรัพย์สินคดียาเสพติด
ประเภทที่ไม่เหมาะสมกับการเก็บรักษาและประเภทที่ตกเป็นของกองทุนป้องกัน
ปราบปรามยาเสพติดที่สำนักงานปปศดินแดงค่ะ
นายสิริญญาสิทธิชัยเลขาธิการปปศ.
บอกว่าการนำทรัพย์สินของเบนท์เรซิ่งออกมาประมูลทั้งที่ศาล
ยังไม่มีคำพิพากษาเนื่องจากว่าทรัพย์สินดังกล่าว
หากเก็บรักษาไว้ก็จะเป็นภาระแก่ทางราชการหรือว่าอาจเสี่ยงต่อความเสียหายของทรัพย์สิน
จำเป็นต้องนำออกมาขายท่อตลาดก่อน
และถ้าหากว่าท้ายที่สุดแล้วสารมีคำพิพากษาถึงที่สุด
คือให้คืนทรัพย์สินกับเจ้าของก็สามารถคืนเป็นตัวเงินตามราคาที่มีผู้ประมูลได้
พร้อมกับดอกเบี้ย ฟังเสียงเลขาธิการปปสอธิบายเรื่องนี้ค่ะ
คือรถคันนี้นะครับ กรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นของบริษัทผู้ให้เช่าซื้อนะครับ
คือรถคันนี้ยังไม่ได้เป็นของผู้ครอบครองหรือของผู้ต้องหาคดียาเสพติด
คือทั้งคุณบอยคุณเบ้นเนี่ยไม่ได้เป็น กรรมสิทธิ์ของเขานะครับ
กรรมสิทธิ์ยังคงเป็นของ บริษัทผู้ให้เช่าซื้อนะครับ
ซึ่งระเบียบเนี่ยกำหนดไว้ว่า ทรัพย์สินใดที่ติดภาระเช่าซื้อนะครับ
ให้สำนักงานปปสนำออกขายทอดตลาดนะครับ และชำระในส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทผู้ให้เช่าซื้อนะครับ
เช่น ติดไฟแนนซ์เท่าไหร่ก็ขายได้ก็คืนไป ทางราชการจะยึดในส่วนที่เหลือนะครับ
หรือว่าเงินส่วนที่ต่างออกมา แล้วเก็บเข้าบัญชีไว้รอฟังคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลครับ
มีราคาประมูลเริ่มต้นที่ สิบสอง ล้านบาท แต่ปรากฏว่าไม่มีใครสนใจสู้ราคานะคะ
ส่วนรถจักรยานยนต์อีกสองคันมีผู้สนใจประมูลไปเพียงหนึ่งคันเท่านั้น
สำหรับทรัพย์สินที่นำออกมาขายท่อตลาดในวันนี้นะคะ
ก็มีทั้งรถยนต์หรูรถกระบะเจสกีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ทองคำแท่ง
ทองคำรูปประพันธ์แล้วก็อื่นรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบหกรายการ
ปรากฏว่ามีผู้สนใจนะคะร่วมประมูลไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม รายการ
รวมเป็นเงิน ยี่สิบล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ส่วนทรัพย์สินที่ไม่มีผู้ประมูลสำนักงานปปสก็จะเก็บรักษา
แล้วก็นำออกมาขายท่อตลาดอีกครั้งคือช่วงปลายเดือนเมษายนนี้
ซึ่งก็จะรวมถึงรถยนต์ลัมโบกินีแล้วก็รถจักรยานยนต์ของเบนซ์เรซซิ่งที่เหลืออีกด้วยค่ะ